สวัสดีครับกีฬาในช่วงนี้นะครับเราตามความพร้อมของทีมชาติไทยเพราะว่า
สิบหก สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยจะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดให้ชมทั้งสองเกมสุภโชคถึงกับ
ตะลึงเล็กๆนะครับหลังจากที่ทราบว่าชนาธิปเนี่ยจบดีลกับ บี
จีปทุมเรียบร้อยแล้วก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเหลือเพียงคนเดียวที่
เล่นในเจลีกณขนาดนี้นะครับแล้วก็มี หลายข่าวเหมือนกันว่าทางฝั่งของ
สยามสปอร์ตเนี่ยเตรียมจะส่งนักเตะนะครับอีกสักคนสองคนไปเพื่อไป
ในเจลีกนะครับเพื่อไปต่อเนื่องในเรื่องของธุรกิจด้วยในการถ่าย
สดเจลีกกลับมาที่ไทยแต่ว่าเราเข้าประเด็นเรื่องของทีมชาติซะก่อน
สองคน มาเสริมแล้วนะครับล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาก็ซ้อมชั่วโมงครึ่งครับ
ยังเน้นพละกำลังแล้วก็การเล่นร่วมกันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ช่วงปลายสัปดาห์ก็จะเริ่มเข้าสู่การลงรายละเอียดแท็กติกแล้วนะครับ
สุประโชคก็บอกว่าตอนนี้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอาการบาดเจ็บเกมอุ่นเครื่องสองนัด
ก็จะลงแข่งตามเป้าว่าต้องการเก็บชัยทั้งหมดถึงแม้ว่าจะออกไปเล่น
เกมเยือนก็ตามซึ่งเป็นเกมที่สำคัญมากครับ
แล้วก็มีการถูกถามว่า เขาจะเป็นนักเตะคนเดียวที่เล่นในเจลี
ก็อาจจะตะลึงเล็กนะครับบอกว่าโอ้โหจะเหลือคนเดียวแล้วเหรอเนี่ย
แล้วก็ยินดีกับเส้นทางของชนาธิปที่ตัดสินใจในการกลับมาเล่นที่ไทยครับ
ส่วนตัวก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีอาการบาดเจ็บ
ก็พร้อมจะช่วยทีมชาติเต็มที่ครับ
ก็ก็เป็นเกมที่ก็ตั้งใจจะเก็บชัยชนะให้ได้อยู่แล้วครับ
ถึงแม้จะไปเล่นนอกบ้านแต่ว่าก็การเก็บชัยชนะให้ได้ก็ถือเป็นเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกครับ

ก็อันนี้ก็ยังไม่ทราบอะไรแน่นอนครับ
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ของพี่เขาที่พี่เขาตัดสินใจ
อันนั้นก็ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยครับ ส่วนตัวก็จะมุ่งมั่นโฟกัสผลงานของตัวเองต่อไปครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันสองนัดของทีมไทยนะครับย้ำกันหน่อยสิบหกมิถุนายนเจอกับไต้หวันนะครับ หกโมงเย็นแล้วก็สิบเก้ามิถุนายนทุ่มหนึ่งนะครับเจอกับฮ่องกงทั้งสองนัดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดครับส่วนวอลเลย์บอลหญิงไทยลงซ้อมสนามแข่งขันจริงในเนชั่นส์ลีกสัปดาห์สองที่บราซิลนะครับโค้ชด่วนก็เน้นการรับเสิร์ฟจังหวะ
และยอมรับว่า สนามนะครับแสงด้านบนค่อนข้างเยอะทำให้นักกีฬาเนี่ยต้องปรับ ในเรื่องนี้พอสมควร
ส่วนหัทยาบำรุงศุกร์ก็บอกว่าการเจอกับเยอรมนีไม่มีความกังวล
ก็ทำในสิ่งที่ซ้อมออกมาให้ได้ในการแข่งขันเท่านั้นพอครับ
ก็มันไม่มันไม่มีความกังวลอะไรอยู่แล้วค่ะเราก็แค่เล่นของเราออกมาให้เต็มที่
โชว์ศักยภาพของเราออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ทำในสิ่งที่เราซ้อมออกมา
เอามานำใช้ในสนามแข่งให้ได้แค่นั้นเองค่ะ
ก็คิดว่าเราก็ทำระบบของเราเหมือนที่เตยบอกค่ะทำระบบของเราเล่นของเราไป
ไม่ต้องไปเร่งตามเขาอะไรค่ะทำระบบของเราให้ดีที่สุดค่ะ